คุณผู้ชมคะพี่เบิร์ดดอมห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเนี่ย

ทำไมเขาบอกว่าพาพี่ชายหอบหืดกำเริบไป

แล้วไม่มีใครอยู่เลยสักคนเดียว

โทรเข้าเบอร์ฉุกเฉินที่แปะไว้

ถ้าเกิดว่าใครเจ็บไข้อาการหนักใกล้ตาย

ก็ถ่ายภาพแล้วก็มาโพสต์ลงเฟซบุ๊กแบบนี้

บึ่งไปโรงพยาบาลทัพปุดที่พังงา
ห่างกันสามสิบกว่าโล
แล้วพอมาโพสต์แบบนี้นะคุณผู้ชม
โอ้มีคนแชร์เป็นพันเลย

เหรอมันมีคาดว่ากดกริ่งแบบไม่แช่
ทำให้เสียงกริ่งไม่ทำงานด้วยใช่ไหม

แต่เราต้องไปคุยกับคนที่โพสต์ค่ะ
คุณเบนจรัสสินสงวนอายุสี่สิบเก้าปี
เธอเล่าให้ฟังนะบอกว่าพี่น่ะอาการหนัก
ถ้าเกิดช้ากว่านี้อีกนิดเดียวคงไม่รอดแน่เลย

ลองฟังคุณเบนจรัสก่อนค่ะ พี่ชายบอกว่ากูไม่ไหวแล้ว
พาไปหาหมอที่อื่นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รีบไปถอย
รถมาแล้วก็พาพี่ชายไปหาหมอ แล้วไปที่โรงพยาบาลทับปุดก็ได้รับการบริการทันท่วงทีมากหมอก็ช่วยกันว่าเออเนี่ยมันแบบหนักมากเลยนะพี่ปอดดังมากเลยทั้งสองข้างเลยอย่างเงี้ยหมอก็ฉีดยาแบบฉุกเฉินให้แล้วก็พ่นยาสามครั้งแล้วก็ประมาณตีห้าพี่ก็ได้กลับบ้าน นี่ค่ะได้ฟังคุณเบญจรัตน์ไปแล้วใช่ไหม เจอป้าย ต้อนรับที่ หน้าโรงพยาบาลฮะเออ
งั้นก็ต้องฟังฝั่งคนที่เป็นหอบหืดกำเริบหน่อย

ใช่วันนั้นผมหายใจไม่ออก
ตอนแรกผมตั้งใจจะไปหาหมอตอนเช้าแหละ
แต่พอกลางคืนอาการมันหนัก
แล้วผมก็ โอ้โห ผมบอกน้องเลยคือผมไม่ไหวแล้ว ฉีดยา กัน
ถ้ารอต่อผมตายแน่นอนเลยต้องไปหาหมอตอนนั้น
แต่เอาจริงนะผมก็ไม่ได้อยากโจมตีใครหรอก
อยากให้โรงพยาบาลปรับปรุงการให้บริการ
เพราะว่าทุกเสี้ยววินาทีคือชีวิตคน
ฟังทางฝั่งคนป่วยฟังฝั่งญาติไปแล้วใช่ไหม
งั้นอยากให้ฟังทางฝั่งโรงพยาบาลปลายพระยาบ้าง

มาตรงที่กดกริ่งเลยดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
นี่ค่ะจุดตรงนี้กดกริ่ง
เห็นไหมคือถ้ากด กดกริ้งแล้วก็เอามือออกเนี่ย ทีเดียว
ดทีเดียวแล้วเอามือออกเนี่ยกริ่งมันอาจจะไม่ดัง
แต่ตอนกดกิ่งเดี๋ยวดูนะเจ้าหน้าที่เขาทำให้ดู
เจ้าหน้าที่ก็ทำให้ดูว่าจะต้องกดกิ่งแบบแช่
โกรธเอาไว้อย่างนั้น คือ ยืนยันนะว่าวันนั้นมีเจ้าหน้าที่อยู่ในห้องฉุกเฉินอ๋อ

อ๋อก็ติดตั้งปุ่มกดกริ่งเพิ่มให้อีกจุดหนึ่งตรงปากทางเข้าห้องฉุกเฉิน

เอ๊ะกริ่งอันนี้นี่มันต้องกดค้างอีกไหมคะ?
หรือว่าทีเดียวปุ๊บแล้วใช้ได้เลย
เดี๋ยวนะ กำลังจะหลงทางกันหมดแล้ว เออ
ตกลงปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม
ก็นี่แหละติดป้ายมาด้วยว่ากรุณากดกิ่งแช่
แสดงว่าเรื่องบุคลากรการแพทย์ไม่พอเนี่ยไม่

ยืนยันว่าวันนั้นที่ห้องฉุกเฉินมีเจ้าหน้าที่
เพราะฉะนั้นฟังฝั่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกระบีหน่อยละกัน
คุณผู้ชมทางนายแพทย์ประพลดีชัยเศษเนี่ยนะคะ
พร้อมด้วยผอโรงพยาบาลปลายพระยา
ก็คือนายแพทย์นัทพงศ์ดูงามก็มาหาผู้ป่วยนะ

บอกด้วยว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะปรับปรุงการให้บริการ
นายแพทย์สาธารณสุขกระบี่บอกว่าจากการตรวจสอบ
เกิดจากการบริหารจัดการ
และความผิดพลาดส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่
ซึ่งได้เรียกมาว่ากล่าวตักเตือนแล้ว
กำชับพนักงานเวรเปรย์ต้องอยู่ประจำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จะเพิ่มรอปภหน้าห้องฉุกเฉินด้วย
พอฟังทางนายแพทย์สาธารณสุขนี่

ท่านชี้แจงได้เข้าใจ
แต่ว่าเรื่องของปัญหาบุคลากรทางการแพทย์
คุณผู้ชมเบิร์ตกับน้ำแข็งเนี่ย

พี่คนนึงเขาส่งมาฟ้อง

เขายังแคปอยู่เลยว่าแบบเวลาไปโรงพยาบาล
โดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐรอคิวนานมาก

แต่ปัญหาของระบบผู้หมอน้อยจริง
คนที่ออกจากนะครับคือระบบของบุคลากรทางการแพทย์ก็เยอะในแต่ละปี
คนเติมก็น้อยแต่ว่าคนป่วยเราเยอะขึ้นนะครับ

ก็ต้องแก้ปัญหาอย่างที่ท่านผอว่านี่
แก้ปัญหาแบบผู้บริหารต้องแก้แบบนี้
ก็ถือว่ายังดีที่พี่เฉลิมเขาไม่ได้เป็นอะไร
ส่วนโรงพยาบาลปลายพระยาก็น่าจะมีการแก้ไขแล้วล่ะ
รับเรื่องเอาไว้ปรับปรุงต่อไปนะคะ ครับ